เหตุที่เกิดขึ้นที่นครราชศรีมานะครับ
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยเตรียมล่าตัวนะฮะ
มือมีดครับบุกแทงคอสาวสวยคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปี

ตำรวจก็เชื่อว่าคนที่บุกเข้ามาแทงเนี่ย
น่าจะเป็นคนคุ้นเคยเข้าออกบ้านนี้เป็นประจำ
แต่ว่าที่ห้องนอนที่ผู้เสียชีวิตเสียชีวิตอยู่นะฮะ
ก็พบร่องรอยการต่อสู้แล้วก็รื้อค้นทรัพย์สินนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านหรูหลังหนึ่งกลางดึกที่ผ่านมา
ในพื้นที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ตำรวจสพโพกลางเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
บริเวณห้องนอนบนชั้นสองของบ้านพบศพของนางสาวนัทธริกา
ชิบาฮาระอายุ ยี่สิบเก้า ปี นอนเสียชีวิตจมกองเลือดบนที่นอน
มีบาดแผลถูกแทงที่ลำคอหนึ่งแผลคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงตอนที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสภาพศพนะครับ
จากการตรวจสอบพบประตูบ้านไม่ได้ปิดล็อกมีรถยนต์ของผู้ตายจอดอยู่หน้าบ้าน
ภายในห้องนอนมีร่องรอยการต่อสู้ครับจนผ้าห่มผ้าปูที่นอนกระจัดกระจาย
แล้วก็มีร่องรอยบรื้อค้นทรัพย์สินแต่ไม่พบอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุครับ
สันนิษฐานว่าหลังก่อเหตุคนร้ายนำอาวุธมีดหลบหนีออกทางประตูหน้าบ้าน
ตำรวจประสานเพื่อนบ้านข้างเคียงนะฮะเพื่อขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่ามีใครเข้าออกบ้านหลังเกิดเหตุจะมีกล้องไหนสามารถจับภาพคนร้ายได้บ้างนะครับ
ขณะที่เพื่อนบ้านบอกว่าผู้ตายจริงอาศัยอยู่กับลูกสาววัยหกขวบ
ผู้ตายมีหน้าตาดีนะครับแล้วก็มีสามีเป็นนักธุรกิจชาวสิงคโปร์
ซึ่งจะส่งเสียเงินมาเลี้ยงดูนานถึงจะเดินทางกลับมาหาผู้ตาย
ผู้ตายเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีและเคยมีแฟนเก่าหลายคน
หนุ่มชาวไทยแล้วก็ชาวญี่ปุ่นนะครับช่วงที่เกิดเหตุผู้ตายอยู่บ้านคนเดียว
ส่วนลูกสาววัยหกขวบนั้นไปโรงเรียนกระทั่งห้าโมงเย็น
ผู้ตายไม่ได้ไปรับลูกสาวที่โรงเรียนคุณครูจึงมาส่งที่บ้าน
ถึงได้รู้ว่าผู้ตายเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านพักนะครับ
ปกติแล้วผู้ตายไม่ค่อยปิดล็อกประตูบ้านก็เลยคาดว่าคนร้ายอาจจะเป็นคนคุ้นเคย
สามารถที่จะเข้าออกบ้านหลังนี้ได้โดยสะดวกแล้วก็บุกมาก่อเหตุ
ใช้มีดแทงจนเสียชีวิตก่อนที่จะขโมยทรัพย์สินหลบหนีไปนะครับ
ตำรวจนี้ก็ตั้งมูลเหตุไว้หลายประเด็นนะครับทั้งในเรื่องของการชิงทรัพย์
ความขัดแย้งส่วนตัวแล้วก็เรื่องชู้สาว
เพราะว่าผู้ตายนั้นเป็นคนหน้าตาดี
ตำรวจจะเร่งสืบหาเบาะแสติดตามคนร้าย
มาดำเนินคดีโดยเร็วเพราะว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญ